มีการเพิ่มโคต้านักเตะอาเซียนมากขึ้น

เป็นยังไงเดี๋ยวน้องพิชชี่เล่าให้ฟัง สามเนี่ย

หนึ่งคือนักเตะเอเชียและสามคือนักเตะอาเซียน
คือลงทะเบียนได้สามบวกหนึ่งบวกสามและลงสนามได้สามบวกหนึ่งบวกสามเลยนะ
ตามนี้เลยครับหลังจากที่ตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ
ก็เตรียมที่จะปิดลงนะในวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นี้
จำนวนนักเตะโคต้าอาเซียนที่แต่ละสโมสรสามารถลงทะเบียนเพิ่มได้อีกสามคน
อย่างที่น้องพิชชี่บอกไปเนี่ยมีผลการตอบรับที่ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ
แต่ละสโมสรก็ใช้ผู้เล่นอาเซียนเป็นส่วนหนึ่งของแผนการทำทีมในปีนี้
จนถึงขณะนี้นะครับทั้ง สิบหก สโมสรลงเล่นผู้เล่นอาเซียนเนี่ยที่เป็นโควต้าอาเซียนรวมแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด คน
เฉลี่ยก็คือประมาณสโมสรละหนึ่งคนเศษนะครับ
ก็ถ้าหากมาดูกันจากจำนวนผู้เล่นของแต่ละสโมสรก็จะพบว่ามี สี่ ทีมที่ณตอนนี้ลงทะเบียนโควต้าอาเซียนครบหมดแล้วเต็มแล้ว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทั้งสองทีมหลังนะทั้งท่าเรือแล้วก็ประจวบ
ยังมีเวลาอีกสองวันก็เป็นไปได้ว่าอีกสองวันนี้อาจจะมีการเซ็นสัญญา
สงสัยไหมว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย ยี่สิบเอ็ดคน
เตะที่เป็นโคต้าอาเซียนที่จะลงเล่นในศึกไทยลีกเนี่ยมาจากชาติไหนมากสุด
อ่าใครคะใครคะ ฟิลิปปินส์ฮะ
หน้าตาดีด้วยนะเขาเป็นลูกครึ่งเป็นลูกครึ่ง
ครับน่าจะถูกใจสาวนะน้องพิชชี่

นิดนึงจะบอกว่าผู้หญิงดูบอลแล้วไม่เข้าไปดูผู้ชายเลยก็ไม่ได้ถูกไหม
ซึ่งอาจจะเป็นการตลาดของเหล่าทีมเหล่านี้ด้วย
นอกจากจะเรื่องของ คุณภาพของนักเตะโคต้านักเตะ
ก็มีฟิลิปปินส์มากที่สุด เก้า คนเลยนะคะ มีโดยเฉพาะบุรีรัมย์ที่ได้สเตฟานพาลา แล้วก็ฮาเวนปาตินโย
กีทีมชาติไปร่วมทีมส่วนอื่นก็ลงทะเบียนกันเยอะ
รองลงมาจากฟิลิปปินส์คือเมียนมาลงทะเบียนไว้ห้าคน
โดยอยู่ที่ชนบุรีสองคนด้วยกันนะคะเมืองทองก็ได้อองทูไป
ครับขณะที่เวียดนามบางคนสงสัยว่าเวียดนามมาเล่นในไทยเยอะไหม
ไปอยู่กับทางด้านบุรีรำก็ถือว่าเป็นทีมชะนำของไทยลีกนะครับ
มาอยู่ด้วยสำหรับนักเตะเวียดนามนะ
สัปดาห์หน้ามารอลุ้นกันแล้วกันจะเปิดฤดูการใครจะมาวินใครเก็บสามคะแนน